มีปัญหาทะเลาวิวาสกันระหว่าง
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับ พ่อค้าลูกชิ้นทอดเอ๊ะอืม

ขาก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะขาซ้ายพิการ

พาพวกมา พาพวกมาไม่พอหนึ่งในพวกของฝั่ง
เจ็บสาหัสนะ นี่คือ รถเข็นขายลูกชิ้นทอดของ
พ่อค้าเขานะเนี่ยถ้ายังไม่ได้ขายแล้วมั้งเนี่ย
โดนแทงไปซะแล้วที่เกิดเหตุอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแยกไฟแดง
กิโลเมตรที่หกครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
พ่อค้าขายลูกชิ้นทอดที่ผมว่าเนี่ยอายุห้าสิบสองปี
พิการขาซ้ายชื่อว่านายพนมจิตจรครับ
โอ้โหตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมนอนจมกองเลือดเลยนะ
เนี่ยช่วยกันประถมพยาบาลเขาโดนมีดแทงที่ชายโครงซ้ายแล้วก็ขวาครับบาดเจ็บ
กู้ภัยเร่งช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
กรมแพทย์ทหารเรือไป มีคนเห็นเหตุการณ์แล้วเล่าให้ฟังว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยลุงพนมพ่อค้าลูกชิ้นทอดเขามักจะมีปากเสียงกับในเด่นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เรื่องการจอดรถขายของ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ ในเด่นวินมอเตอร์ไซค์
พาลูกชายกับเพื่อนรวม สี่ห้า คน มารุมเลยรุมสกรัมทำร้ายลุงพนมคนเจ็บ
หนึ่งในนั้นหนึ่งในฝั่งของนายเด่นวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นวัยรุ่นชายรูปร่างผอมสูงนี่
อายุสักยี่สิบปีเอามีดมาด้วย กระหน่ำแทงลุงพนมจนล้มลงไปอะ
หลังจากนั้นครับก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปมุ่งหน้าไปทางแยกไฟแดงกิโลเมตรที่สิบ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพพลูตาหลวงเชิญคนเห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำครับ
แล้วตำรวจบอกเดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดหาหลักฐานเพิ่มเติม
เบื้องต้นนะอย่านึกว่าจะรอดนะไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย
ตำรวจบอกรู้ตัวหมดแล้ว อ่า
เดี๋ยวจะประสานก่อนว่ามาถ้ารู้ตัวแล้วนะ
มามอบตัวซะก่อนมามอบตัวซะดี

เดี๋ยวจะไปขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วทีนี้
จะเอาตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ